พาไปดูเรื่องของข้าวหลามหน่อย

บางทีข้างในเขาก็กับข้าวหลามเนี่ยเขามีถั่วใช่ไหม

แต่ว่าชาวบ้านที่บุรีรำครับท่านผู้ชมครับ
เจอข้าวหลามไส้ตะขาบ

ไม่ได้ตั้งใจฮะมันมาเองฮะ

นี่ครับข้าวหลามไส้ตะขาบนะฮะ

เขาก็ไปเจอมาก็ถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์นะครับ
บอกว่าเออ ทั้งคนทำคนขายคนซื้อมาทานเนี่ยคงต้องระวังกันแล้วล่ะ
หลามยัดไส้ตะขาบเนี่ยโอ้โหโพสต์เฟสเอาไว้บอกโอ้ยเนอะ

เห็นไหมฮะมันเป็นตะขาบตัวสีดำขดอยู่ในข้าวเหนียว
อ่าที่เขาไปเผาข้าวหลามเนี่ยนะครับ
คนที่เจอนะครับชื่อนางสาวชุติมาพรมีพร้อมอายุสามสิบสองปีนะครับ
เป็นชาวตะมนต์อีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนี่ฮะ

แล้วแม่ก็ไปซื้อข้าวหลามมาสองกระบอก

ซื้อจากร้านที่ขายในปั๊มน้ำมัน

แวะเอาข้าวหลามไปฝากยายหนึ่งกระบอก
เหลืออีกหนึ่งกระบอกเอามาแกะกินในบ้าน

พอกินไปแล้วไปเจอไส้ตะขาบนี่เป็นยังไง
ซื้อข้าวหลามมากินทำไมมีตะขาบ แล้วลูกเรากินด้วยอย่างเงี้ย
กินกันหลายคนเลยค่ะเมื่อวานมีพี่สาวก็กิน
พี่สาวแทบอ้วกเลยแม่แกะให้ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กจะกิน
เพราะตัวเล็กมันจะกินอันสุดท้ายแล้ว มันเหลือประมาณขนาดเนี้ย มันเหลือประมาณขนาดนี้ครับอืม
ตัวเล็กจะกินหนูก็เลยบอกแม่เอามานี่ซิมันเหมือนมีอะไร
แม่บอกเหมือนตะขาบเลยครับหนูก็มาดูก็มันตะขาบนี่แหละแม่
พ่อก็เลยบอกเออตะขาบดิตะขาบมาอยู่ในนี้ได้ไงเสียความรู้สึก ตกใจค่ะ ตกใจไหม เห็นบอกว่ามีจะ
จะอ้วกออกมา จะอ้วกเลย นี่ฮะอ่า
คือข้าวหลามที่เป็นบ้องแล้วมีกะทิข้างหน้าเนี่ย
บางทีเราก็ทานจากกะทิข้างหน้ามันก็เห็นใช่ไหม
ดิฉันทานแต่กะทิข้างหน้าแล้วกินไม่เคยหมดไม่ถึงแบบที่ก้นของมันไง
บางคนก็ไม่ค่อยชอบเนื้อข้าวเหนียวหรือว่าบางคนก็อิ่มก่อน
ใช่ไหมแต่ข้าวหลามแบบนี้อันนี้จะไม่มีกะทิข้างหน้า
เขาจะผสมกะทิแล้วก็นี่ฮะเอาไปเผาอะไรไปเลยเนี่ย
หลงข้าวหลามเนี่ยมันจะเป็นอันเล็กหน่อย
แต่อันนี้ปกติโอ้โหมันไม่ค่อยมีไส้อะไรเท่าไหร่นอกจากถั่วดำ
หรือว่าดูเผินเหมือนถั่วดำ
โอ้โหถั่วดำมันจะเม็ดยาวขนาดนี้คุณเขียนมาสอนเนี่ยฮะ
แล้วบังเอิญมันดันอยู่ล่างสุดไงใช่ใช่
ที่คุณชุติมาพรเขาเจอเนี่ยมันอยู่ล่างสุดของกระบอกข้าวหลาม
สันนิษฐานว่ามันจะคลานเข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
แล้วคนขายคนทำก็อาจจะไม่ทันเห็น
ช่วงที่จะเผาข้าวหลามก็ตักข้าวใส่ใส่ใส่ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยฮะ
ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ไปทำแล้วก็มาขายนะครับ
นางสาวชุติมาพรบอกว่าก็เลยต้องเอามาโพสต์เตือนภัยกันหน่อยเนี่ยฮะ
ว่าจากนี้ไปเนี่ยเอาละก็คงจะต้องดูกันให้ดี
ผู้ใหญ่ทานเข้าไปถ้าพิษเพิษอะไรมันไม่เยอะไม่แพ้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
เกิดเด็กเด็กทานเข้าไปเนี่ยจะยุ่งค่ะจริงดีนะที่เขาสังเกตดูก่อนเนอะ